โอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ นะครับจะแข่งช่วงเดือนกรกฎาคมนี้
เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากคุณหญิงปัธมาลีสวัสตระกูล
กรรมการคณะกรรมการโอลิปิกสากล
จะเริ่มขึ้นได้ตามแผนที่วางไว้ก็คือพิธีเปิดวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
แล้วก็จะประสบความสำเร็จเหมือนกับโอลิมปิกหลายสมัยที่ผ่านมานะครับ
แต่ทางบัคนะครับปฏิเสธที่จะให้ความเห็นเกี่ยวกับการคาดคณี
ถึงทางเลือกอื่นในการจัดโอลิมปิกนะครับ
ออกมาให้สัมภาษณ์วิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้อื่น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยกเลิกโอลิมปิกครั้งนี้
หากว่าญี่ปุ่นไม่สามารถจัดการแข่งขันได้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นองค์การอนามัยโลกคณะกรรมการโอลิมปิกของจีน
รวมทั้งคณะกรรมการโอลิมปิกของแต่ละประเทศนะครับ

แต่ถ้าหากว่าจัดไม่ได้จริงเนี่ยนะครับคราวนี้จะส่งผลกระทบ
ต่อเศรษฐกิจญี่ปุ่นอย่างมหาศาลเลยนะครับ
เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าสำหรับโอลิมปิกครั้งนี้
เชื่อว่าญี่ปุ่นใช้งบประมาณไปถึง หนึ่ง ล้านล้านเยนนะครับ
หรือประมาณ สองจุดเก้า แสนล้านบาทมากกว่าที่คาดการณ์ถึง เจ็ด เท่านะครับ
แล้วก็ยังมีบริษัทเอกชนอีกหลายเจ้าครับ
ที่มาร่วมลงทุนการแข่งขันอีกราวๆ เก้าหมื่นห้าพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับ
แล้วก็ยังมีค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดจากนานาชาติอีกนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่ามีการยกเลิกการแข่งขันเนี่ย
แน่นอนจะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อเศรษฐกิจของทั้งประเทศเลยนะครับ

แต่ก็เชื่อว่าไม่น่าจะสามารถรองรับความเสียหายในระดับนี้กับญี่ปุ่นได้อย่างแน่นอนนะครับ